แน่นอนว่ามันยังไม่ดีขึ้นหรอกค่ะ
ก็มาอัปเดตกันหน่อยค่ะ คือสถานการณ์ไฟป่าที่เชียงรายก็ยังมีอยู่
แล้วไปดูกันหน่อยว่าที่จิสด้าเนี่ยเขาไปพบจุดความร้อนเท่าไหร่
มีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสิบห้าจุดด้วยกันนะคะ
มากที่สุดคือที่อำเภอพาน สามสิบห้า จุด
รองลงมาจะมีอำเภอเมืองอำเภอแม่สวยอำเภอแม่จันทร์

เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานต้องระดมกำลังไปช่วยกันดับไฟป่าทั้งวัน
จุดไหนที่เป็นภูเขาสูงชันอย่างเช่นดอยจระเข้อำเภอแม่จันนะคะ
ตรงยอดดอยน้ำตกบ้านโป่งมีดอยบ้านห้วยซ่าน
แล้วก็ยังมียอดเขาป่าไผ่บ้านนกน้อยอำเภอเมืองด้วย
ตรงบริเวณนี้ทั้งหมดจะใช้เฮลิคอปเตอร์
แล้วก็จะมีกระเช้าเนี่ยตักน้ำขนาด ห้าพัน ลิตรเนี่ยไปดับไฟนะคะ
และเจ้าหน้าที่เนี่ยออกตรวจตามจุดที่เป็นจุดความร้อน
ตรงบริเวณป่าสงวนแห่งชาติตรงอำเภอเชียงของที่เชียงราย
ปรากฏว่าไปเจอชาวบ้านเป็นสามีภรรยาโอ้โห
กำลังใช้มีดตัดต้นไม้แพ่วถางป่ากันเลยอะโอ้โหเป็นวงกว้าง
แล้วลักษณะต่อไม้เพิ่งตัดเลยนะคะจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีแล้วค่ะ
ทางด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะก็หาลือนะคะหลายหน่วยงาน
มีการวิเคราะห์แก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กัน
ว่าแหล่งกำเนิดเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันมาจากประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
มันเกิดจากการเผากันในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละ
เดี๋ยวจะประสานประเทศเพื่อนบ้านนะคะช่วยกันลดปัญหาหมอกควันข้ามแดน
เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาจริงๆ ทางคณะเองก็มีการนั่งเฮลิคอป
ไปสำรวจไปตรงบริเวณอุทยานแห่งชาติภูชีฟ้านะคะ
ติดตามแก้ปัญหาเรื่องไฟป่าแล้วก็จะเห็นเลยเนี่ย
ชัดเลยระยะใกล้ท้องฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นควันเต็มไปหมดนะคะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไฟป่าเนี่ยก็เกิดขึ้นขยายวงกว้างไปในหลายพื้นที่เลย
ทั้งอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่ออนอำเภอเสมิงหางดงดอยสะเก็ด
แล้วก็อยู่ล้อมรอบตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ย
ส่งผลให้ควันไฟถูกกระแสลมพัดเข้ามาสะสมตัวในเขตอำเภอเมือง
โอ้โห คุณผู้ชมค่าฝุ่นละอองหนักสุดจริงๆที่อำเภอเชียงดาวเนี่ย
เขาบอกว่าสูงไปถึง เจ็ดร้อยห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ส่วนอำเภอเมืองเนี่ยค่าเฉลี่ยตลอดทั้งวันเนี่ย
มากกว่าสองร้อยไมโครกรัมค่ะแต่อย่างที่บอกว่า
ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยวนะตรงบริเวณลานอเนกประสงค์ช่วงประตูท่าแพวัดอารามต่างๆ
ก็ยังเห็นว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยว
แต่ว่าทุกคนเนี่ยเขาจะสวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะคะ
เมื่อสักครู่เราก็ขึ้นหน้าจอให้ตลอดนะฮะ เรื่องของค่าฝุ่น ต่างใช่ ค่ะค่าฝุ่น
ต้องไม่เกินห้าสิบโอ้โหหลายพื้นที่นี่ไปสี่ห้าร้อยเลย